คุณผู้ชมครับ ไปดูความเห็นจากคนที่เขา
อยู่ในแวดวงกฎหมายนะฮะอยู่ในแวดวงของนิติวิทยาศาสตร์
เขามองการสรุปคดีของตำรวจเมื่อวานนี้ว่ายังไงดีไหมครับ

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันดีกว่าครับ
ท่านวุฒิสมาชิกแล้วก็อดีต
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ท่านบอกว่ายัง มีความสนใจ ต่อ ประเด็นการตกเรือ ในวาระวันนี้นะครับมีอยู่สาม โจทย์ด้วยกันครับ อืม
ส่วนหลักฐานที่เอามาประกอบคดีเนี่ย
บางส่วนนะฮะอาจจะบอกได้เพียงบางส่วนเท่านั้น

ซึ่งอันนี้เป็นการเห็นในครั้งการตรวจสอบครั้งที่สอง
ตัวนี้เราสามารถใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ไป
จนกระทั่งมีความน่าเชื่อถือว่าเป็นใบพัด
แต่ประเด็นคือในคดีนี้เมื่อวานนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่า
ในกระบวนการรวบรวมข้อมูล
เขาไม่ได้สนใจว่าตัวนี้มันนำไปสู่จุดที่ตกเรือไหม
นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่ามันสำคัญ
แต่ถามหมอหมอสนใจจุดตกเรือเพราะจะเห็นว่าเราพูดเรื่องนี้มาตลอด
เพราะว่าบาดแผลก็บอกจุดตกเรือ
ลักษณะเรือก็จะบอกถึงจุดที่คนที่หล่นจะจะหล่นแล้วจะไปอยู่ตรงไหน

มันจะช่วยตรวจสอบคำให้การของบุคคลที่เกี่ยวข้อง

ตัวเนื้อคดีจะเป็นยังไงมันใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อยากให้ฟังแล้วก็คือใช้ใช้ปัญญาในการตามคดีค่ะ
อย่าไปใช้อารมณ์แล้วเราจะเข้าใจเลยว่า
ด้วยระบบกฎหมายไทย มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วเราอยากจะให้มันดีขึ้นเราจะต้องทำอย่างไร อืม ส่วนประเด็นการตั้งข้อ
กล่าวหาแก่คนที่อยู่บนเรือจากหลักฐานที่ปรากฏ
นะฮะพุ่งไปที่การตั้งข้อกล่าวหานะท่านนี้ครับอาจารย์
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอดีตอธิบดีอายการคดี
อาญาระบุว่าจากหลักฐานที่ปรากฏท่านชื่นชมนะ
การทำงานของทีมสืบสวนสอบสวนที่ลำดับเวลาก่อนหลังเกิดเหตุได้ดี
ซึ่งท่านบอกว่าไม่ค่อยพบในคดีที่เกิดขึ้น
จนสามารถสรุปทิศทางคดีได้
ส่วนการแจ้งข้อหาหรือสำนวนต่างนั้น
พนักงานอายการ จะพิจารณาอีกชั้นหนึ่ง
ก็เป็นไปตาม กระบวนการ ยุติธรรมลอง ฟังอาจารย์บ้างครับ ค้นหาทั่วบริเวณนี้ จึง เชื่อว่าคุณแตงโมตกเรือ ตั้งแต่เรื่องของการ จับช่วงเวลาวินาทีต่อวินาทีซึ่งเราไม่ค่อยได้เจอในสำนวนการสอบสวนในเรื่องใดอันที่หนึ่งนะครับที่เขาทำละเอียดยิบเลยประการที่สองพยานแวด
ล้อมทั้งหลายโดยเฉพาะ การ ถอดข้อความในโทรศัพท์ก็ดีการจับ จี พี เอส ขณะเกิดเหตุก็ดี ซึ่งเป็นพยานแวดล้อมที่ค่อนข้างละเอียด
ดังนั้นการที่ตำรวจเขามองว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีฆาตกรรมเนี่ยตำรวจก็คงจะมีพยานหลักฐานเท่าที่เห็นก็เป็นอย่างนั้น
คดีเราก็มีพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

เชื่อว่าพนักงานสวนเขาก็ทำมาครบถ้วนอะนะ
พนักงานอายการก็ดูทั้งหมดนะครับ
ถ้าตั้งข้อหาไม่ครบเราก็ต้องแจ้งให้ตั้งข้อหาเพิ่ม
ถ้าข้อหาไหนที่ตั้งเกินและพยานหลักฐานไม่พอ
เราก็สั่งไม่ฟ้องนี่คือระบบครับ
สำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
อายการท่านนัดรับฟังคำสั่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
หรืออีกประมาณสามสิบวันนับจากนี้ครับ